เชื่อว่าวันนี้หลายคนจับตามองนะคะ
ถึงการประกาศชัดเจนของคุณวีระสมความคิดว่าจะเดินทางไปตรวจสอบ
ให้ไปร่วมตรวจสอบบ่อนคาซิโนบริเวณพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา

เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นรวมถึงคนที่ประกอบอาชีพ
ขับรถจักรยานยนต์พ่วงจ้างรับส่งตรงชายแดนที่ช่องสายตะกู
เขารวมตัวกันกดดันไม่ให้นายวีระเข้าไปในพื้นที่
เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกัน

และที่สำคัญกลัวว่าจะเกิดปัญหาเรื่องของการค้าขายตรงชายแดนด้วย
ชาวบ้านบ้านสายโทหกใต้พร้อมกับพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ผู้มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์พ่วงรับจ้าง
บริเวณจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนช่องสายตะกู
ในตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำกว่าร้อยคนค่ะ
รวมตัวกันบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรบ้านกรวด
กดดันแล้วก็คัดค้านไม่ให้นายวีระสมความคิด
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชั่นเข้าไปในพื้นที่ช่องสายตะกู
เพื่อตรวจสอบการสร้างบ่อนคาซิโน
ที่อ้างว่ามีการก่อสร้างบริเวณพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา
และจะมีการเปิดบ่อนในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่อยากที่จะให้เข้าไป
เพราะกลัวว่าถ้าหากนายวีระเข้าไปตรวจสอบหรือชี้แนวเขตใด
บริเวณพื้นที่ช่องสายตะกูแล้วเนี่ย
อาจจะทำให้ฝั่งกัมพูชาเข้าใจผิด
นำไปสู่ความขัดแย้งบานปลาย
ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาได้
รวมถึงยังกังวลด้วยนะคะว่านอกจากนั้นแล้ว
อาจจะส่งผลกระทบมาถึงการยกระดับด่านผ่านแดนถาวร
ที่จะทำให้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า

ได้รับผลกระทบแล้วก็ขาดรายได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยก็เข้าไปเจรจาพูดคุยกับนายวีระ
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านกรวด
เพื่อขอร้องไม่ให้นายวีระเข้าไปตรวจสอบบ่อนกาซิโน

ก็เลยรวมตัวไปปักหลักเฝ้าที่ด่านชายแดนช่องสายตะกูแบบนี้ล่ะค่ะ
รวมถึงฝ่ายรัฐบาลเองพลเอกประวิทย์เขาก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้ว
ว่าถ้านายวีระเข้าไปมาช่วยนะ

ซึ่งในวันเดียวกันก็วันนี้และพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ

ชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาครั้งที่ สิบสอง
ที่จังหวัดเสียมราชประเทศกัมพูชา
โดยมีพลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเป็นประธานร่วม
โดยการประชุมดังกล่าวนะครับเป็นเวทีให้
คณะกรรมการทั้งสองประเทศได้พบปากพูดคุยกัน
สรุปความก้าวหน้าแล้วก็ทบทวนการทำงานร่วมกันที่ผ่านมานะครับ
และร่วมกันพิจารณาเสริมสร้างความร่วมมือ

และความมั่นคงปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน
รวมทั้งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพ
แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงของทั้งสองประเทศ
ให้มีความแน่นแฟนมากขึ้นด้วย
พลเอกประวิทย์ยังบอกด้วยนะคะว่าการเดินทางเยือนกัมพูชาครั้งนี้
จะไม่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเขาพระวิหาร
เพราะว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้ว
ส่วนกรณีของนายวีระสมความคิดที่ว่าจะเดินทางไปยังพื้นที่ทับซ้อนที่จังหวัดบุรีรัมย์
แล้วก็ต้องเดินทางกลับหลังถูกชาวบ้านต่อต้านเนี่ย
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ดีแล้วที่เดินทางออกจากพื้นที่

ประชาชนในพื้นที่เขารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
และชาวบ้านที่ออกมาคัดค้านก็เพราะว่าเขาอยากจะทำมาหากินได้ตามปกติค่ะ